มาดูเรื่องของการที่มีประชาชนเข้าไปร้องเรียน
บอกว่ามีคนอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่
ใช้ปืนมาข่มขู่แล้วก็เรียกรับสินบน
คนที่เข้าไปแจ้งความนะคะก็คือเสียโป้อานนท์
ก็คือนายอภิรักษ์ชัชชะอานนท์นะคะ
เปิดเผยภายหลังจากที่เขาแจ้งความกับสนบางบอน
บอกว่ามีคู่กรณีอ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ย
มาใช้ปืนจ่อที่หัวเลยนะแล้วก็เรียกรับสินบนด้วยนะคะ

แจ้งความกับพันธ์ตำรวจเอกณรัฐมูลศาสตร์สาธร
เป็นผู้กำกับการตำรวจนครบานบางบอน
บอกว่าช่วงประมาณสี่ทุ่มของวันที่สิบสามกันยายน
ที่ผ่านมาตัวเองกับเพื่อนนั่งคุยกันอยู่ที่ร้านอาหาร
บ้านรถบางบอนบนถนนเอกชัย
สักพักค่ะมีตำรวจนอกเครื่องแบบ
เขาอ้างว่าแบบนั้นนะบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

หนึ่งในนั้นจำชื่อเล่นได้แค่ว่าชื่ออาร์ต
เข้ามาขอตรวจค้นเพื่อนในกลุ่ม
พร้อมกับใช้ปืนจ่อที่ตัวเองแล้วก็เพื่อน
ก่อนที่จะจับกลุ่มนายวัลลบมณีธีรพงศ์
พร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนมีทะเบียนสองกระบอก
จากนั้นตำรวจที่ชื่ออาร์ตควบคุมตัวนายวัลลบ
ส่งดำเนินคดีฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ผู้อื่นได้รับอนุญาตให้มีและใช้ถูกต้อง
ตามกฎหมายไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
นายอภิรักษ์ซึ่งก็คือเสียโป้เนี่ยนะคะบอกว่า
ปืนที่ยึดไปนั้นเป็นปืนลูกโม่จุด
และปืนกึ่งอัตโนมัติขนาดเก้ามม.
ตัวเองติดใจว่าเหตุใดชุดจับกลุ่ม
จึงลงในบันทึกพร้อมส่งของกลาง
กับพนักงานสอบสวนเพียงกระบอกเดียว
ก็คือปืนปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
ส่วนปืนกึ่งอัตโนมัติหายไปไหน
ได้รับคำตอบบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือให้
นายวัลลบได้รับการประกันตัว
แต่ว่าต้องมีค่าดำเนินการนะ
ตัวเองก็เลยแจ้งสื่อมวลชนมาร่วมสังเกตการณ์หน่อย
ทำให้นายวัลลบได้รับการประกันตัวนะคะ
โดยยื่นหลักทรัพย์ไป หนึ่งแสนบาทค่ะ
หลังจากเกิดเรื่องนะคะตัวเองก็กลัวจะได้รับอันตราย
พร้อมกับพวกในข้อหาพยายามฆ่า
กับข้อหาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับสินบน
ขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนสนบางบอน

และอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าชุดจับกลุ่ม
เป็นฝ่ายสืบสวนจากสังกัดไหนกันแน่ค่ะ